ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนชาวไทยทุกคน
เผชิญกับความโศกเศร้าเสียใจและหัวใจสลายไปตามกันเลยนะคะ
สำหรับการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และในช่วงนั้นเองวันที่ สิบสาม ตุลาคมค่ะ
ได้มีเพลงเพลงหนึ่งที่ถ่ายทอดความรู้สึกของคนไทยได้เป็นอย่างดี
นั่นก็คือบทเพลง สิบสาม ตุลา หนึ่งทุ่มตรง
ที่แต่งโดยเอกธเนธวรากุลนุเคราะห์
และในโอกาสครบรอบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เอกธเนธเผยว่าแม้ตัวเองจะเข้าใจในสัจธรรมของโลกเป็นอย่างดี
แต่ในบางครั้งก็ยังรู้สึกใจหายกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้ฝากข้อคิดดีเพื่อเป็นกำลังใจให้คนไทย
ในการฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยค่ะ
บางทีน้ำตามันจะไหลเองหรือเรามันจะเศร้าเอง

เพียงแต่ว่าอย่าไปเศร้าตามความเกิดแก่เจ็บตาย

ทำทุกวันนี้ก็คือการที่จะทำแต่สิ่งดีงาม

เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นโดยส่วนเดียว

ควบคู่กันก็คือคำว่าเสียสละ

หลายคนถามว่านึกถึงพระองค์ท่านนึกถึงนึกถึงอะไร

คำว่าเสียสละ คำว่าทำแต่สิ่งดีงาม

เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงราชการที่เก้า

ขอให้เป็นไปตามโอกาสที่เหมาะสมค่ะ
มีแน่นอนฮะแต่อาจจะผ่านทาง กิจกรรมใด
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมลงตัว
ก็มีขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่าง
แต่โดยส่วนตัวเนี่ยเราน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านอยู่แล้ว

จะออกมาเผยแพร่ได้เมื่อไหร่ก็แล้ว